ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องราวของความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวของพี่นาวินต้ากับคุณน้ำหวานนั่นเองนะคะค่ะคุณ
ต้องบอกเลยว่าแม้ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงวัยกระเตาะกระแตะอยู่นะคุณหกเดือนเองสำหรับน้องลูก้านะคะ
แต่ว่าความน่ารักน่าชังหลังจากที่บ้านนี้เขาหอบกันมาทั้งบ้านนะคะออกงานแบบมาเป็นแพ็คคู่แบบเป็นครอบครัวเลยนะคะ
สำหรับพี่นาวินต้าแล้วก็คุณน้ำหวานนะคะอุ้มลูกน้อยมาด้วยอย่างที่บอกไปว่าน้องลูก้ากำลังน่ารักน่าชังเลยคุณ
ให้พี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับได้เห็นถึงความน่ารักสดใสกันคุณดูหน้าตาสีจิ้มลิ้มมากเลยนะคะ
รวมไปถึงได้มีการอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวบอกว่าโตเร็วเกินวัยมาก
แล้วนะคะแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้โอ้โหเนื้อหอมสุดค่ะ
เพราะว่าเอเจนซี่ผลิตภัณฑ์ต่างติดต่อเข้ามามากมาย

คะ ก็มีทั้งงานโฆษณานะครับแล้วก็งาน
งานอีเวนต์ งาน ทางอินสตาแกรม

แต่ว่าทางผมก็พยายามจะชะลอไว้หน่อย
เพราะว่าผมโอเคนะให้น้องมาเล่นมาอะไรอย่างนี้

อยากให้มันเป็นโอกาสที่เหมาะแค่นั้นเองครับ
จริงแล้วตัวผมกับคุณน้ำหวานก็ไม่ได้ห้ามน้อง
แล้วก็ไม่ได้ จะเก็บไว้คนเดียวอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันเป็นโอกาสมากกว่า
เด็กอายุเท่านี้มันยังไม่ถึงวัย
ที่เขาจะต้องถูกบังคับให้ทำอะไรที่มันลำบากกับเขา

ส่วนแพลนการมีทายาทคนที่สอง
ค่ะพ่อต้าบอกเลยว่าแล้วแต่
ปรึกษาภรรยานิดนึงนะครับ ตัวผมก็อยากจะ ยังเลยค่ะ ตอนนี้ขอสักปีหนึ่งก่อนนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วมั้ง คือไม่ใช่ไม่อยาก
แข็งแรงเพราะฉะนั้นให้น้องเนี่ยลูก้าอิ่มนมคุณแม่สักหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อแล้วกันนะคะ เออนะคะแต่ติดตามจากอินสตาแกรมคุณแม่เนี่ยนมเยอะมากเลยนะซื้อตู้เย็นคุณนะให้ หมายถึงน้ำนม